นี้ค่ะมาว่ากันด้วยเรื่องของตัวย่อค่ะ
หลังจากที่คุณชูวิทย์กระมวลวิสิตอดีตนักการเมืองชื่อดัง
ออกมาวิเคราะห์กรณีการเสียชีวิตของคุณตังโม
คุณชูวิทย์วิเคราะห์เอาไว้น่าสนใจหลายประเด็นนะคะ
แล้วก็มีการหยิบยกตัวย่ออยู่
สองตัวย่อที่บอกว่าเป็นนักการเมืองชื่อดัง
แล้วก็ให้คำแนะนำคนที่อยู่บนเรือสปีดโบ๊ทลำเดียวกับคุณแตงโม
สองตัวย่อที่ว่านี้ก็คือชอช้างและผอพึ่ง ครับ
บอกว่ามีคนที่อยู่บนเรือไปปรึกษา
มีคนหนึ่งที่ยอมรับค่ะคือตัวผอพึ่งค่ะ
นายไผ่ลิกสสกำแพงเพชรพักเศรษฐกิจไทยหรือว่าคุณไผ่วันพ้อยเนี่ยนะคะ
เป็นเพื่อนกันตั้งแต่ปอทำเต็นท์รถแล้วก็อยู่วงการรถแข่งด้วยกัน
คุณไผ่ลิกเนี่ยบอกว่ารู้จักคุณแตงโมด้วยรู้จักคุณกระติกผู้จัดการคุณแตงโมด้วย
เคยไปกินข้าวกับคุณแตงโมด้วยแล้วก็รู้จักกับปอจริงเขาดูข่าวค่ะดูข่าวในการไลฟ์อยู่นะคะ
ด้วยความเป็นเพื่อนกับปอมาเป็นสิบกว่าปีเขาเป็นคนโทรไปหาปอเองด้วยซ้ำ
โทรไปถามปอ ไม่ใช่ว่าคุณปอติดต่อมา
เขาโทรไปถามว่าเป็นยังไงบ้างในฐานะเพื่อนเฉยค่ะ คุยกันสั้นๆไม่ได้ถามข้อมูลเชิงลึกอะไรเลย ครับ
ปอเองก็มีเสียงแบบกังวลตกใจมากปอตอบกลับมาว่าแตงโมปัสสาวะท้ายเรือตกน้ำยังหาไม่เจอเขาต้องซวยแน่ๆเลย
พูดแบบนี้นะคะ แล้วเขาก็โทรหาปออีกครั้งหนึ่ง ตอนเกิดเหตุใหม่โทรไปหาอย่างนี้เลย
แล้วก็ถามเลยว่าอ้าวแล้วทำไมไม่อยู่รอจนกว่าจะเจอแตงโมทำแบบนี้มันไม่ถูกนะ
ปอตอบกลับคุณไผ่ว่าตกใจจริงทำอะไรไม่ถูก
ยืนยันว่าแค่โทรไปถามถ่ายฐานะเพื่อนไม่ได้ไปเป็นกุญซือหรือว่าให้คำปรึกษาเรื่องคดีอะไรเลยค่ะ
ที่บอกว่าเป็นอักษรผอพึ่งอะไรอย่างเงี้ยเชื่อมโยงเป็นกุญซื้อให้คนบนเรืออะไรอย่างเงี้ย

กุญสือคงไม่ได้เป็นครับผมผมไม่ได้เป็นนายครับ
คงไม่ได้เป็นกุญสือครับแต่ถามว่ารู้จักไหมรู้จักกันครับ
วันแรกที่โทรไปอะ ผมนี่ผม ผมถามเขาว่าเป็นยังไง
แล้วเขาอะเขาบอกเขาอะเขาบอกว่าแตงโมตกน้ำยังหาไม่เจอ
แล้วเขาก็พูดมาบอกเฮ้ยอย่างนี้เขาต้องซวยแน่เลย
ทำไงอะไรเหมือนเล่าให้ผมฟังอะแล้ว ก็ผมเออดูแล้ว ค่ะ
เนี่ยสิ่งที่เขาพูดเหมือนเขาคงกลัวเรื่องแบบประมาทเนี่ยแหละ
ส่วนตัวของคุณไผ่เองก็ยังสงสัยสาเหตุการตกเรือของคุณแตงโมอยู่เลยนะคะ
แต่ก็เชื่อมั่นการทำงานของตำรวจว่าน่าจะทำงานไขคดีได้อย่างเต็มที่
ส่วนใครผิดยังไงเนี่ยก็ขอให้พูดความจริงกันออกมา
ยังไงเรื่องนี้ก็ต้องมีคนรับผิดชอบอยู่แล้วก็วอนคนที่เกาะกระแสด้วย
บอกว่าหยุดพูดทำให้ผู้เสียชีวิตเขาเสื่อมเสียเพราะผู้เสียชีวิตเขาเสียชีวิตไปแล้วอะ
เขาพูดอะไรไม่ได้ต้องให้เกียรติคุณแตงโมด้วยอยากจะให้จดจำภาพที่ดีของคุณแตงโมนะคะ
เพราะว่าคุณแตงโมเป็นดาราที่เขาไม่รับงานแบบนี้แน่นอนน่าจะเป็นการไปกินข้าวกับกลุ่มเพื่อนมากกว่า
งานได้อย่างเต็มที่นะครับ เท่าที่เมื่อวานผมดูเรื่องตำรวจเรื่องอะไรเนี่ยเขาก็ใช้ จี พี เอส มันหลักฐานทางวิทยาศาสตร์เนี่ย มันมันก็ค่อนข้างจะชัดเจนนะครับ ก็แล้วก็ส่วนถ้าใครผิดอะไรก็ให้พูดความจริงกันไป
แล้วก็ได้โทรหาคุณเบ้นพริกไทยภรรยาของคุณปอด้วยนะคะ
คุณไผ่บอกว่าก็รู้จักกันตั้งแต่เด็ก
เบ้นบอกเลยว่านอนไม่หลับเลย ก็เลยให้กำลังใจบอกว่าจับมือกับสามีนะอย่าไปทะเลาะกันนะ อืม
นี่นะคะอันนี้พอพึ่งนะคะจบไปนะคะชัดเจนคุณไผ่ลิกยอมรับแบบนี้ว่าคุยกันในฐานะเพื่อน ครับ

ใช่ค่ะทีนี้แล้วชอช้างล่ะชอช้างจะยังไง

พี่หนุ่มกัญชัยเป็นนักข่าวเองเลยโทรศัพท์ไปหาคุณชนสวัสดิ์อัศวะเหมค่ะ
คุณเอ๋ชนสวัสดิ์นะคะช่อช้างไงคะ
คุณชูวิทย์บอกชอช้างนักการเมืองแถวสมุทรปราการ
คุณเอ๋ชนสวัสดิ์บอกว่าไม่ได้ยุ่งอะไรกับเรื่องพวกนี้เลย
ในฐานะที่เล่นเรือเหมือนกันมันเป็นไปได้ยากนะที่คนจะไปปัสสาวะที่ท้ายเรือ
ขอฝากบอกหน่อยฝากชี้แจงหน่อย
นักการเมืองชอช้างตามที่คุณชูวิทย์บอกเนี่ย
ไม่ใช่ชนสวัสดิ์อัศวะเหมค่ะ
ท่านผู้ชมครับคุณแตงโมก่อนจะเกิดเหตุตกเรือยี่สิบสี่กุมภาพันธ์เนี่ย
เมื่อช่วงสิบหกถึงสิบเก้ากุมภาพันธ์คุณแตงโมไปที่ภูเก็ต
ภูเก็ตเนี่ยมีคุณป้าอยู่คุณป้าแท้เลยนะฮะ
พี่สาวของคุณพ่อโสนะครับทุกผู้ชมครับ
คุณป้าอยู่ที่ภูเก็ตนะฮะเดี๋ยวไปดูหน่อยนะครับ
คลิปช่วงที่คุณแตงโมไปเยี่ยมคุณป้าที่บ้านที่ภูเก็ตนะฮะ
โอ้โหมาถึงภูเก็ตแล้วนะคะวันนี้นอนนี่วันนี้นอนนี่
นี่ ไกด์นำเที่ยวนี่ไกด์นะคะ บอกว่าให้นอนที่นี่ นี่ สบายมากเลย

ต้องให้เห็นตรงนี้เขาถึงจะจำได้
นี่ ยึดแล้วคืนนี้ยึดแล้วนะคะ ยึดแล้ว
มาเที่ยวบ้านคุณป้าครับท่านผู้ชมครับ
คุณป้าต่อนะฮะคุณป้าอุไรรัฐพัชระวีรพงศ์
อายุเจ็ดสิบเจ็ดปีพี่สาวของคุณพ่อโสพล
คุณพ่อของคุณแตงโมนิดาซึ่งคุณพ่อโสพลเสียชีวิตไปก่อนแล้ว
โอ้โหหลายคนบอกเห็นคลิปแล้วยิ่งคิดถึง
นี่คุณป้าต่อบอกว่าอยากให้เห็นคลิปนี้จริงด้วยนะครับ
คุณพระต่อเนี่ย เป็นคนภูเก็ตอยู่แล้วนะฮะ
คลิปนี้เนี่ยถ่ายเอาไว้ช่วง สิบหกถึงสิบเก้า กุมภาพันธ์ก็คงจะเป็นวันแรกที่เดินทางไปถึงหรือเปล่า
เพราะว่าเพิ่งไปถึงวันแรกแล้วก็ถ่ายคลิปในห้องนอนของคุณป้า
คุณป้าต่อบ้านอยู่ที่ริมถนนศรีสุนทรนะครับที่อำเภอทะหลางจังหวัดภูเก็ต
คือคุณป้าบอกว่าไม่ขอให้สัมภาษณ์อะไรอย่างเป็นทางการก็แล้วกันนะ
คุณป้าก็ไม่ได้อยากจะยุ่งเกี่ยวอะไรเกี่ยวกับเรื่องราวต่างที่เกิดขึ้น
เอาไว้ตอนนี้ยังโศกเศร้าแล้วก็เสียใจต่อการจากไปของหลานสาวอยู่
ตอนที่คุณพ่อโสเนี่ยยังอยู่ ค่ะ
เจ้าของเฟซบุ๊กบอกว่าคุณตังโมเรียกป้าว่ามามิ
นะคุณป้าไม่เคยออกสื่อใด

ยังบอกว่าน้องโมเนี่ยชอบทานน้ำชุบยำกุ้งสด

ล่าสุดคุณแตงโมไปภูเก็ตไปหาคุณป้าก่อนจะเกิดเหตุไม่กี่วันนะฮะ
หลังจากกลับมาที่กรุงเทพ ครอบครัวฝั่งคุณพ่อเนี่ยนะฮะ
ก็คือทางคุณป้าเนี่ยบอกว่าตอนนี้สิ่งที่ต้องการอยากรู้ที่สุดก็คือ
อยากรู้ความจริงว่ามันเกิดอะไรขึ้นบนเรือ เกิดอะไรขึ้น
ทำให้คุณแตงโมเสียชีวิตส่วนเรื่องเงินทองทรัพย์สินของคุณแตงโม
การเยียวยงเยียวยาต่าง ทางฝั่งของคุณป้าครอบครัวคุณพ่อ
บอกกับสื่อมวลชนบอกไม่ได้ขอให้สัมภาษณ์อะไรแล้วก็ที่สำคัญก็คือ
ไม่ได้สนใจตรงนั้น สนใจแค่ว่าทางคดีเนี่ยมันเกิดอะไรขึ้นกับคุณแตงโมเท่านั้น
ที่คุณป้าวัยเจ็ดสิบเจ็ดปีอยากทราบที่สุดในตอนนี้ ส่วนเพื่อนของพ่อโสค่ะเพื่อนของคุณพ่อคุณแตงโม
จะมาโหนกระแสอะไรกับใครเขานะอยากจะไปให้กำลังใจการทำงานของทางตำรวจเพราะว่าเป็นเพื่อนกับพ่อ
มานานสนิทกันมานานกินนอนด้วยกันเห็นแตงโมตั้งแต่เล็ก
วันนี้มาเรียกร้องให้กระติก ผู้จัดการส่วนตัวของคุณตังโมเนี่ย
มาพูดความจริงมาแสดงถึงความรักที่มีต่อแตงโมเป็นครั้งสุดท้าย
ไม่อยากให้แตงโมตายฟรีแล้วก็ฝากเรื่องไปยังผบตรด้วยนะคะ
ว่าให้ตอบข้อสงสัยของสังคม ทีนี้ก็มีการพูดคุยกัน
ถึงประเด็นลูกบุญธรรมของคุณแตงโมด้วยค่ะคุณจักรพงศ์ก็บอกว่า
คุณตังโมรักลูกสาวมากนะอยากฝากลูกสาวเข้าโรงเรียน
ก็จะพูดคุยกันแบบหลายอย่างมากนะคะฝากถึงคุณแม่พี่ชายเพื่อนของคุณตังโมด้วย
ให้กำลังใจทุกคนจริงขอให้เรื่องนี้เกิดความยุติธรรม
อยากให้เรื่องนี้ได้รับความกระจ่างและอยากให้ความจริงปรากฏนะคะ
จริงเป็นเพื่อนที่ก็อยู่กันมานานน้องโมก็จะเป็นคนให้โอกาสคนนะครับ
ก็อยากให้น้องกติกเนี่ยเขาแสดงความรักต่อน้องโมเป็นครั้งสุดท้ายนะผมว่านะ
ก็คืออะไรที่เป็นความจริงก็อยากจะให้พูดเพราะว่าน้องโมเนี่ยรัก ลูกสาวคนนี้นะฮะของคุณกติกเนี่ยอย่างมากนะครับ
ก็อย่างที่ผมบอกให้ดูตะกี้นั่นแหละว่ายังจะฝากให้เรียนอะไรต่างเนี่ยนะครับ
อนุบาลสามอย่างเงี้ยนะครับก็เป็นสิ่งที่ ผมก็คิดว่าคุณกติกก็น่าจะพูดความจริงนะครับ
เพื่อให้สังคมได้รับรู้นะครับ
คือเพื่อนคุณพ่อบอกว่าเนี่ยแสดงว่าคุณตังโมเนี่ยรักลูกสาวที่เป็นลูกของคุณกติกจริง

ความจริงแล้วคุยกันเรื่องของการเตรียมตัวอาจจะเล่นการเมืองทำงานการเมืองอะไรด้วยซ้ำ
แต่ว่ามันก็เกิดเหตุเกิดขึ้นซะก่อนประมาณอย่างนั้น